เรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า วันนี้เนี่ย
บคก็แถลงสถิติผู้ป่วยรายใหม่ก็ถือว่าทุบสถิติแล้วนะคะ
มากที่สุดนับตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาดในประเทศไทยค่ะ สถานการณ์ผู้ป่วยวันนี้พบผู้ติดเชื้อเพิ่ม สองพันแปดร้อยสามสิบเก้า ราย
แบ่งเป็นติดเชื้อในประเทศ สองพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด ราย ติดเชื้อมาจากต่างประเทศเนี่ย สิบสอง รายนะคะ
ทำให้ยอดติดเชื้อสะสมรวม ห้าหมื่นสามพันยี่สิบสอง รายแล้วค่ะ ผู้เสียชีวิตวันนี้
เสียชีวิตเยอะนะคะมาถึงแปดศพด้วยกันค่ะมากที่สุดเท่าที่เคยมีมาเหมือนกัน
จำนวนผู้ป่วยทั้งหมดตอนนี้อยู่ระหว่างการรักษา สองหมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด ราย
ในโรงพยาบาลเนี่ย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ราย โรงพยาบาลสนามและอื่นๆอีก สี่พันสี่ร้อยสาม ราย
ในจำนวนนี้อาการหนักอยู่ที่ สี่ร้อยสิบแปด รายนะคะ ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ หนึ่งร้อยสิบสาม รายค่ะ
ซึ่งในแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกสบคบอกว่าจำนวนผู้ป่วยรายใหม่เนี่ยเป็นตัวเลขที่เกิดขึ้นจริง
แต่ไม่ได้มาจากจำนวนผู้ป่วยใหม่เมื่อวานนี้วันเดียว เป็นตัวเลขของการเคลียร์ข้อมูลผู้ป่วยรายใหม่ก่อนหน้านี้ที่สะสมมา
ตัวเลขวันนี้ก็เลยถือว่าเพิ่มจำนวนมากขึ้นนะคะ ที่ประชุมสบคยังมีการพูดคุยถึงสาเหตุของการติดเชื้อ
ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะสาเหตุเกิดจากการติดเชื้อในที่ทำงาน
เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้ work from home กันเป็นส่วนใหญ่นะคะการพบปะการรับประทานอาหารร่วมกัน
การติดเชื้อภายในครอบครัวการมั่วสุมไม่เว้นระยะห่าง
แล้วก็มีการทำกิจกรรมรวมกลุ่มกันของผู้สูงอายุที่ไม่เว้นระยะห่างเหมือนกันในสถานดูแลผู้สูงอายุค่ะ
รวมถึงอาจจะเกิดจากการเดินทางด้วยขนส่งสาธารณะก็มีความเป็นไปได้สูง
ต้องมีการหาข้อมูลเพิ่มเติมเชิงลึกต่อไปนะคะ นอกจากนี้ยังพบว่าผู้ติดเชื้อให้ข้อมูลหรือไทม์ไลน์คลาดเคลื่อนขาดจุดสำคัญไปค่ะ
ก็เลยทำให้กระบวนการสอบสวนนั้นล่าช้าและกระบวนการควบคุมโรคก็จะล่าช้าตามไปด้วย
พร้อมกันนี้โฆษกสบคยังขอความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนให้เจ้าหน้าที่และพนักงานเนี่ยทำงานที่บ้าน
เพราะไม่ต้องการจะใช้มาตรการรุนแรงกว่านี้นะคะหลายคนก็บอกว่าอ้าวอย่างนี้
อยากให้ล็อกดาวน์บ้างอยากให้เคอร์ฟิลล์บ้างแต่ก็แน่นอนว่าเขาต้องพิจารณาหลายด้านเรื่องของผลกระทบนะคะ
ใช่ค่ะ คือก่อนหน้านี้ทั่วทั้งประเทศนายกรัฐมนตรีแถลงไปแล้วนะคะว่าไม่มีการล็อกดาวน์ไม่มีเคอร์ฟิว
แต่ทีนี้พื้นที่อีกหนึ่งพื้นที่ที่ยอดผู้ป่วยมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยก็คือที่นนทบุรี
ใช่นนทบุรีก็หนักหนาอยู่นะคะก็พบผู้ติดเชื้อมากกว่าร้อยรายสองวันติด
ทางจังหวัดก็ออกคำสั่งล่าสุดมาอันนี้เป็นการขอความร่วมมือนะคะ
ให้ประชาชนงดออกนอกเคหาสถานหลังสามทุ่มถึงตีสี่
จากนี้ให้ประชาชนสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าทุกครั้งเวลาออกไปที่สาธารณะ
หากฝ่าฝืนเนี่ยมีปรับด้วยนะคะไม่เกินสองหมื่นบาท
และให้งดรวมกลุ่มดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลในทุกสถานที่
จะดื่มกับสมาชิกในครอบครัวเท่านั้นที่บ้านด้วยนะคะ
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีบอกว่าจำนวนผู้ป่วยนนทบุรีพุ่งสูงขึ้นมาก
สิ่งที่วิกฤตกว่าก็คือเตียงค่ะ เตียงสำหรับผู้ป่วยหนักในแต่ละโรงพยาบาลเริ่มไม่พอแล้ว
จึงต้องขอประชาชนปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดด้วยนะคะ
ช่วยกันลดไม่อย่างนั้นดึงไม่ลงแน่นอนค่ะ
พอพูดถึงเรื่องเตียงตอนนี้เนี่ยนะคะหลายคนมีปัญหาว่าตรวจแล้วยังไม่มีเตียงที่จะรองรับไปโรงพยาบาลไม่ได้เนี่ยนะคะ
สวบคบอกว่าได้กำหนดไว้แล้วโดยคร่าวประมาณ สองพัน เตียง
แต่ทีนี้จะทยอยโทรกลับไปหาผู้ป่วยที่กำลังรอคิวอยู่
เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้นะคะใครที่รู้ว่าเอาตัวเองติดเชื้อแล้วรออยู่ที่บ้าน
จับโทรศัพท์มือถือให้ดีนะคะเพราะว่าเวลาเขาโทรมาเนี่ย
อาจจะเป็นศูนย์สองหรือศูนย์แปดหนึ่งเบอร์อะไรก็ได้
คุณรับแล้วมีข้อแม้ว่าห้ามปฏิเสธ
ก็คือไปโรงพยาบาลไหนก็ห้ามเลือก
ก็ต้องรอเนี่ยวันสองวันนี้น่าจะมีความคืบหน้า
ส่วนสมาคมผู้ค้าปลีกไทยและสมาคมศูนย์การค้าไทยค่ะ
ประกาศปรับเวลาให้บริการในพื้นที่ สิบแปด จังหวัดสีแดงนะคะ
ก็คือศูนย์การค้าห้างสรรพสินค้าคอมมิวนิตี้มอร์
ปรับเวลาให้บริการค่ะจะเหลือแค่สิบเอ็ดนาฬิกาถึงยี่สิบนาฬิกาแล้วนะคะ

จะปิดตอนสามทุ่มคือยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
เริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้จนถึงสองพฤษภาคมเป็นเบื้องต้นก่อนนะคะ
ค่ะดูเวลากันไว้นะคะ